คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะกลายเป็นมีสมาชิกใหม่เพิ่มซะงั้นนะคะคือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ค่ะ
แม่วัวเนี่ยท้องแก่แล้วก็ไปคลอดลูกได้สามวันปรากฏว่าตัวแม่วัวเนี่ยตกน้ำแล้วมันก็ตาย
ทิ้งลูกวัยสามวันเท่านั้นนะคะให้อยู่ลำพังเผชิญกับโลกใบนี้
แล้วตอนนี้สามเดือนแล้วนะคะวัวตัวนี้แหละค่ะสามเดือนเพศเมียชื่อว่าเจ้าพลอยเห็นไหมล่ะ
เข้าออกบ้านหลังนี้ประหนึ่งว่าเป็นสมาชิกบ้านนะคะแล้วเจ้าของบ้านน่ารักมากชงนมให้มันกินด้วยนะคะ
วัวตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นของคุณสุธินปราบหนองบัวอายุหกสิบสี่ปีแล้วก็ฝั่งภรรยาชื่อว่าคุณบัวเขียนปราบหนองบัวนะคะอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
มันพักอาศัยนี่เห็นไหมเนี่ยชงนมให้กินแบบนี้ค่ะ
นี่ที่บ้านเลขที่เอาบ้านเลขที่ไปก่อนนะฮะ
บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ สาม ตำบล โนนขวางอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
คุณบัวเขียนเล่าบอกว่าสามเดือนที่แล้วนะหลังจากที่เจ้าพลอยเนี่ยมันคลอดออกมาได้สามวัน
แม่ของเจ้าพลอยเนี่ยมันตกน้ำกลางทุ่งตายชาวบ้านก็เลยเอาแม่ของเจ้าพลอยเนี่ยไปชำแหละแบ่งขายในหมู่บ้าน
จากนั้นเจ้าพลอยมันร้องหาแม่ตลอดเวลาเลยคิดว่ามันคงคิดถึงแม่มันแล้วก็หิวนมด้วย
ตัดสินใจไปซื้อนมมาชงให้มันกินแล้วเอามันมาอยู่กับที่บ้านเลยปล่อยให้มันอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนี้แหละค่ะ
เป็นสมาชิกของบ้านไปแล้วนะคะถึงเวลาก็จะมากินนมเวลาเช้าเย็นทุกวันเจ้าพลอยมันจะเดินตามเข้าไปในครัวนะ ไปตามให้มาป้อนนมมันนะดูสิมันมัน มันรู้เยอะนะนะรู้มากนะ ฮะ อืม ครับ
ตอนนี้เลี้ยงเจ้าพลอยมาได้สามเดือนแล้วกลายเป็นความรักความผูกพันเหมือนเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวไปแล้วนะคะตั้งใจเลยว่าจะไม่ขายเจ้าพลอยเพราะเอ็นดูมันแล้วก็สงสารมันค่ะ โอ้เอ็นดูลูกพลอยนะคะ อืม ครับ